คนนี้ก็ดังในโซเชียลคุณปาล์ม
มือเบสวงมีนนะคะเดี๋ยวให้ดูภาพกัน

นี่ดังมากคุณผู้ชมแต่เสียใจนะจ๊ะมีแฟนแล้วจ้ะ
จบปึ้งแต่ดังมาก

แต่หล่อชอบ
ดังในโซเชียลมากรู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกดีครับคนปกติอาจจะไม่ค่อยเห็นมือคีย์บอร์ดอะไรอย่างนี้

แบบอะไรที่ทำให้แฟนแฮปปี้ก็ทำไปนะ
เฮ้ยบ้าทำไมเปิดตัวอย่างนี้
แจ๊คค่ะดิฉันว่าเห็นทีว่ามือเบสมืออะไรนะมือคีย์บอร์ดวงอื่นเนี่ยอยากดังแบบปามปวี
ลองคว่ำคีย์บอร์ดดูลองหงายหงายคีย์บอร์ดใช่ไหม
เออนี่เขาหงายให้แฟนคลับเห็นเวลาเขากดอะไรจะได้ เห็นโน้ต นะ เนาะ เออ